เดี๋ยววันพุธนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคมก็จะมีพิธีบวชนะฮะ บวชเนรแล้วก็บวชพระนะครับ ค่ะ
เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมให้กับทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมกันมาช่วยกันจนออกจากถ้ำได้
ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพื้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน คือทางจังหวัดเนี่ยแจ้งรายชื่อมาผู้เข้าบวชเนี่ยเป็นเด็กๆสิบเอ็ดคนนะฮะ ค่ะ
โค้ชเอกอีกหนึ่งคนเป็นสิบสองคนก็มีน้องหนึ่งคนที่ไม่ได้เข้าพิธีบวชเนรก็คือน้องอดุล

นี่เป็นบรรยากาศที่วัดพระธาตุดอยตุงนะครับ
ที่เชียงรายนะฮะ
มีจิตอาสาในตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

สำหรับพิธีบรรพชาสมเนร

และอุปสมบทโค้ชเอก

ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
โดยแต่ละหมู่บ้านได้ส่งตัวแทนมา

จัดเตรียมเก้าอี้เอาไว้ หนึ่งพัน ตัว

ปัดกวาดดูแลโดยรอบพระอุโบสถ
ดำเนินการควบคู่กันไปนะครับมีพระลูกวัด

เดินทางมาจัดตกแต่งสถานที่ให้ด้วยนะครับ

เตรียมสถานที่ในพระอุโบสถ

ในพิธีบวชเนี่ยก็ต้องเอามาให้เรียบร้อยนะครับ

ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาไม่ขาดสายเลยนะครับ
เพราะว่าอากาศกำลังดีน่าเที่ยวนะครับ

จะไปจำวัดอยู่ที่วัดพระธาตุดอยวาวนะครับ

วันพรุ่งนี้๒๔กรกฎาคม
ก็จะมีพิธีปลงผมด้วยนะครับ
ก็จะมีพิธีปลงผมกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดเตรียมสถานที่

ประดับตกแต่งสถานที่นะครับ

จะได้เตรียมงานกันสำหรับวันพรุ่งนี้

นายนพรัชกันทวงหรือโค้ชนบนะคะ
แล้วก็มีทีมนักฟุตบอลทีมหมูป่าอาคาเดมี่ค่ะ

แล้วก็ขอขมาเจ้าแม่นางนอนที่ปากถ้ำค่ะ

พันธุ์ก็ต้องสอบถาม
ตรวจสอบสิ่งของก่อนก่อนจะอนุญาต

ก็ไม่ได้อนุญาตให้คนที่ไม่เกี่ยวข้อง

ก็ยังคงอยู่ได้แค่สามแยกปากทางเข้าเท่านั้นค่ะ
หลังทำพิธีเสร็จก็จะนำ
ถวายที่วัดเพื่อเลี้ยงหรือมอบให้ชาวบ้านนำไปเลี้ยงต่อ
วัวตัวนี้ค่ะตามความเหมาะสมต่อไปนี่นะคะ ส่วนที่โรงเรียน
ดรุราชวิทยาก็ได้ขึ้นป้ายขนาดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่แบบนี้
ริมถนนผลโยธินก่อนถึงที่ว่าการอำเภอแม่สายนะคะ
ขอบคุณผู้ปกครองของเด็กนักเรียนแปดคนที่อนุญาตให้บุตรหลาน
เป็นตัวแทนทดสอบอุปกรณ์ดำน้ำจำได้ไหมคะที่เราให้ดูภาพ
หมูป่าออกมาเนี่ยปฏิบัติการที่ให้ดำน้ำออกมาเนี่ย
เขาซ้อมกันก่อน ที่ไปใช้สระว่ายน้ำของโรงเรียนแล้วหาเด็กมาซ้อมกันเนี่ย
ใช่ค่ะ คือเราเพิ่งรู้หลังจากเสร็จภารกิจอ๋อนี่เหรอน้องๆพวกนี้เหรอ
และเนี่ยเราก็เพิ่งรู้ว่าน้องน้องที่ซ้อมเป็นใครบ้าง ซึ่งต้องขอบคุณเขาด้วยนะ
เด็กชายสมบูรณ์บุญจันทร์เด็กชายนาคเสนพุทธเจริญ
เด็กชายดนุเดชแซ่หลี นี่เป็น น้องๆที่ไปซ้อมแทนนะคะในสระว่ายน้ำแบบนี้อื้อ ฮือ
เยี่ยมมากครับน้องสุดยอดมาก ขอบคุณมากนะคะ
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะจิตอาสาทุกคนด้วยที่ร่วมกันปฏิบัติภารกิจนี้จนสำเร็จนะคะ
ครับเอาดูกำหนดการวันพรุ่งนี้หน่อยนะครับ
เพื่อท่านสนใจนะครับจะได้ไปร่วมงานบุญงานบวชกันนะครับ
พิธีบรรพชาอุปสมบททีมหมูป่า
วันพรุ่งนี้จะเริ่มพิธีตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ส่วนช่วงเย็นเป็นพิธีปลงผมนาคนะฮะ
ก็ทั้งนาคแล้วก็เนรนะนะเตรียมตัวบวชพระกันนะฮะ

จากนั้น ยี่สิบห้า กรกฎาคมจัดพิธีบรรพชาอุปสมบท
มีขบวนแห่ตามประเพณีล้านนาจากวัดน้อยพระธาตุดอยตุง
ไปยังพระธาตุดอยตุงระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็ทำพิธีในพระอุโบสถหรือว่าในโบสถ์

จากนั้นก็ถวายเพลพระนะฮะ
แล้วก็เสร็จพิธีพระและเนรทีมหมูป่าทั้งสิบสอง
ก็จะไปจำวัด โดยจำวัดที่พระธาตุดอยตุงหนึ่งคืน
วันรุ่งขึ้นจะไปจำวัดที่วัดพระธาตุดอยวาว
แล้วก็ทำกิจของสงฆ์ศึกษาอบรมเก้าวันนะฮะ

ตั้งแต่๒๖กรกฎาคมถึง๓สิงหาคม
เช้าวันที่สี่สิงหาคมก็ลาศิกขาสำหรับเนรนะ
ส่วนโค้ชเอกนี่บอกจะอยู่ครบพรรษา